ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องที่น่าเศร้าสลดเกิดขึ้นจากเหตุเพลิงไหม้นะครับ
เป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านพักที่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ
อยู่ในหมู่บ้านซื่อตรงถนนสุวินทวงยี่สิบเก้าแขวงลำผักชีเขตหนองจอกนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันสี่คนนะฮะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกสาวอีกสองคน
คนหนึ่งอายุสิบหกคนหนึ่งอายุสิบสามนะครับ
ปรากฏว่า พ่อนี่บาดเจ็บสาหัสแม่นี่ก็บาดเจ็บ
เพราะว่ากระโดดหนีไฟมาจากชั้นสองของบ้านลงมาข้างล่าง
ส่วนลูกสาวสองคน เสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง นะฮะ ค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของสัตวแพทย์นะครับแล้วพื้นที่บ้านเนี่ย
เขาก็ยังได้ทำเป็นโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรงด้วยนะครับ
มีที่พักของคนงานด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางสาวทารวีโพคานิตหรือว่าน้องมีนอายุสิบหกปี
อีกคนนึงนะครับคือเด็กหญิงนิทารวีโพคานิตหรือน้องมีมี่อายุสิบสามปี
ส่วนนายสัตวแพทย์ ชาติชัยโพคานิต อายุ สี่สิบสี่ ปี
และสัตวแพทย์หญิงกัญญวีสุจิพงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปี บาดเจ็บนะฮะสัตวแพทย์อ่า
สัตวแพทย์ชาติชัยในบาดเจ็บสาหัสนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ นำส่งโรงพยาบาลนะครับ
เพลิงลุกไหม้บ้านพัก ชั้นที่สองเนี่ยไหม้ทั้งหมดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็มาฉีดน้ำดับเพลิงนานร่วม ยี่สิบ นาที
เพลิงก็สงบนะครับ ที่พักที่เป็นบ้านหลังนี้นะฮะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นปลูกติดกันกับโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรง
ซึ่งเป็นอาคารปูนชั้นเดียวนอกจากนี้ภายในรั้วเดียวกัน
ยังมีอาคารที่ต่อเติมขึ้นมาสองชั้นโดยชั้นล่างเป็นที่พักสัตว์
ชั้นบนเป็นที่พักคนงาน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้
เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับจากการสอบสวน คนงานชาวพม่าของบ้านหลังนี้นะครับ
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็พักอาศัยกันอยู่ที่บริเวณบ้านพักคนงาน
ซึ่งอยู่ถัดจากบ้านหลังที่เกิดไฟไหม้นะฮะนี่เป็นภาพกราฟิกที่เราทำให้เห็นชัดๆนะครับ
จะได้เข้าใจง่ายตอนตีห้าคนงานเขาลุกขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดตามปกติ
แต่ได้กลิ่นแล้วก็เห็นเพลิงลุกไหม้ภายในตัวบ้านหลังที่เจ้าของ
คนงานเขาก็ตะโกนร้องกันเพื่อจะบอกว่าเกิดไฟไหม้
และพยายามที่จะเข้าไปในตัวบ้านแต่ทีนี้ประตูเนี่ยมันล็อกจากข้างใน
กระทั่งได้ยินเสียงคนกระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้าน
ลงมาที่ข้างล่างที่บริเวณบ่อปลา นะฮะ
ก็เลยไปดูก็เห็นว่าเป็นคุณหมอเจ้าของบ้านกับภรรยาที่กระโดดลงมา

ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนที่จะกระโดดลงมาคือไปพยายามช่วยลูกก่อนนะคะ
ทั้งคู่ไปช่วยลูกก่อนแต่ช่วยไม่ได้ก็กระโดดลงมาก่อน
ตั้งใจว่าลงมาก่อนแล้วค่อยย้อนกลับไปช่วยอะค่ะ
แต่มันก็สูงด้วยนะลงมาเป็นบ่อปลา
ภรรยาของคุณหมอก็เป็นสัตวแพทย์เหมือนกันนะก็ บาดเจ็บนะครับ ค่ะ
หลังจากนั้นคนงานก็พยายามที่จะเข้าไปในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะรู้ว่าน้องมีนกับน้องมีมี่ลูกสาวทั้งสองคนของคุณหมอทั้งสองเนี่ย
ยังอยู่ในบ้านแล้วก็อยู่บนห้องนอนชั้นสอง

คนงานพอเข้าไปภายในบ้านได้นะครับ
พบว่าไฟกำลังโหมลุกไหม้อย่างหนักเลย
บันไดบ้านที่จะขึ้นไปยังชั้นสอง

ไฟกำลังลุกไหม้หนักมากนะครับ
ไม่สามารถขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านได้
คนงานของบ้านเขาก็ตัดสินใจวิ่งย้อนกันออกมาจากบ้าน
แล้วขึ้นไปบนชั้นสองในส่วนที่เป็นบ้านพักคนงาน
ซึ่งตรงจุดนี้เขาทำเป็นบันไดเดินขึ้นชั้นสองที่
สามารถจะปีนขึ้นหลังคาบ้านที่เกิดเพลิงไหม้ได้ที่เป็นบ้านหลัก
หลังจากนั้น คนงานกับเพื่อนนะเขาก็ตามเพื่อนนะครับ
เพื่อนที่เป็นคนงานชาวพม่าด้วยกันเนี่ย
ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำห่อตัวปีนข้ามจากบ้านพักคนงาน
แล้วเดินตามหลังคาโรงจอดรถจนไปถึงจุดที่เป็นห้องนอนของน้องมีนกับน้องมีมี่
ค้อนทุบทำลายเหล็กดัด คือห้องนอนเขาติดเหล็กดัด ค่ะ
เพื่อเข้าไปในห้อง พอเข้าไปถึงฮะก็เจอน้องมีนกับน้องมีมี่
กำลังกอดกันอยู่ที่บริเวณหน้าประตูห้อง
คนงานชาวพม่าเขาก็ช่วยกันอุ้มน้องทั้งสองคนออกมา
แต่พออุ้มออกมาจนถึงจุดที่เป็นอาคารที่พักของคนงาน
พบว่าเด็กทั้งสองคนเสียชีวิตแล้ว โอ้โห คงจะสำลักควันด้วย
ใช่คาดว่าสำลักควันแล้วก็ความร้อนด้วย
แล้วตอนไปอุ้มเนี่ยบอกว่าเด็กทั้งสองคนคือตัวแข็งแล้วด้วยค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาไม่ได้เพราะติดเหล็กดัดอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงคนงานชาวพม่าของบ้านหลังนี้นะครับ
ที่เขาเล่าถึงนาทีที่เข้าไปช่วยเหลือน้องทั้งสองคนนะครับ
ก็เลยเข้าไปอุ้มออกมาครับอุ้มออกมาก็เลยมีน้องอีกสองคนก็ช่วยข้างนอก
ผมก็อยู่ข้างในแล้วก็ช่วยช่วยยกออกมาแต่ที่เราอยู่นั่นแหละครับเหตุการณ์ก็ประมาณประมาณตีห้าประมาณนี้แหละครับ สองคนครับหมดครับ ตอนที่ผมเข้าไปเห็นก็แขน แล้วยกออกมาได้หมดไหมตอนออกมาได้หมดสภาพน้องเป็นไงบ้าง
แล้วครับ เพราะว่าอันนี้คือตอนที่ผมเข้าไป
ผมเห็นว่าผมยังเข้าไม่ได้เพราะว่าเราผมส่องไฟ
เข้าไปในหน้าต่างทางหน้าต่างเนี่ยผมยังเข้าไม่ได้ก็เลยผมก็เลยผมเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยเปิดได้แล้ว

ผมก็เลยเปิดแล้วก็ผมส่องเข้าไปน้องน้องที่น้องที่อยู่ข้างในเนี่ย
นั่งก้มกันสองคนเกาะกัน นั่งกอด

ตรงข้างเตียงไม่ได้อยู่บนเตียง คือนั่งคุกเข่ากอดกันเลย
น้องอายุประมาณเท่าไหร่ คนโตก็คือสี่หกครับ
คนแรกก็คือประมาณสิบสาม เป็นผู้หญิงทั้งคู่
สำหรับเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับพันตำรวจโทเจริญ
วิทิตกรกุล รองภูมิกับการสอนอลำผักชีบอกว่า
หลังจากเพลิงสงบเจ้าหน้าที่ก็เข้ามากั้นพื้นที่บริเวณเกิดเหตุไว้แล้วนะครับ
เพื่อให้กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานทั้งหมด
วิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุแต่สาเหตุเบื้องต้นต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้น
ที่บริเวณใต้บันไดชั้นล่างซึ่งมีคัทเอาท์
และเป็นจุดเชื่อมต่อสายไฟไปยังจุดต่างต่างของตัวบ้านแล้วจุดนี้ก็มีช่องลมด้วย
เลยทำให้ไฟที่ไหม้เนี่ย สามารถที่จะโหมขึ้นไปสู่ข้างบนได้นะครับ
ส่วนสาเหตุที่เด็กทั้งสองคนเสียชีวิตอยู่บนห้องนอนชั้นสอง
ซึ่งเป็นเตียงสองชั้นนะฮะ น้องมีน นอนอยู่บนเตียงชั้นบนนะครับ
ส่วนน้องมีมี่นอนเตียงชั้นล่างที่หน้าต่างมีเหล็กดัดติดอย่างหนาแน่นด้วยนะครับ
ไม่สามารถออกไปได้คาดว่าเด็กจะสำลักควันเสียชีวิต
แล้วก็ถูกความร้อนจนผิวหนังไหม้เกลี่ยมเนื่องจากในห้องนั้น ไม่ถูกไฟไหม้

อาการบาดเจ็บของนายสัตวแพทย์ ชาติชัยตอนนี้อาการยังบาดเจ็บสาหัส
ยังใช้เครื่องช่วยหายใจเนื่องจากพยายามจะเข้าไปช่วยลูก
แต่ทำไม่ได้ก็เลยต้องกระโดดจากชั้นสองลงไปจุดที่เป็นบ่อปลา
ส่วนสัตวแพทย์หญิงกัญญวีภรรยาตอนนี้บาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ยังไม่สามารถให้การอะไรกับทางเจ้าหน้าที่ได้
เพราะว่ายังอยู่ในอาการภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังไม่ทราบว่าลูกสาวทั้งสองคนของตัวเองนั้นเสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าสัตวแพทย์หญิงกัญญวีเนี่ยพอฟื้นขึ้นมานะคะ ครับ
คำถามแรกที่พูดเลยก็คือลูกสาวอยู่ไหน
ญาติยังไม่กล้าบอกค่ะว่าลูกสาวทั้งสองคนเสียชีวิต
ก็บอกไปแค่ว่าอยู่อีกโรงพยาบาลนึง
บอกแค่นี้เพราะ น่าสงสารมาก
ขนาด คนงานที่เข้าไปช่วยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราครับ
คือภาพที่เห็นขณะที่ไปช่วยคือน้องทั้งสองคนนั่งกอดกันอยู่
เหมือนกับพยายามจะหนีแล้วหนีไม่ได้แล้วอะค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมา
คุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเราก็ไปที่หมู่บ้านซื่อตรงเขตน้องจอกนะคะ

เพื่อนบ้านก็บอกว่าอยู่บ้านรั้วติดกันเลยอะค่ะ

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกสาวสองคน
ก็เป็นครอบครัวสัตวแพทย์นะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าส่วนตัวแล้วก็เคยได้มีโอกาสพูดคุย
เคยพาสุนัขไปรักษาที่โรงพยาบาลเป็นเพื่อนบ้านกัน

ลูกสาวสองคนก็อยู่ในวัยที่กำลังน่ารักมากนะคะ

ในฐานะที่ตัวเองเป็นเพื่อนบ้านแล้วตัวเองก็มีลูกด้วย

อยากจะให้กำลังใจคุณหมอมาก

เพราะเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครคาดคิด

ตัวคุณหมอเองก็ได้พยายามช่วยเหลือลูกสาวทั้งสองคน
อย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถแล้วอะค่ะ
ฟังเสียงเพื่อนบ้านดูหน่อยนะคะ ก็รู้จักในเพื่อนบ้านกันเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วก็เคยพาสุนัขไปรักษา ก็คุณหมอนิสัยดี อัธยาศัยดีครับผมน้องๆก็น่ารักดี ไม่อยากให้คุณหมอคิดมาก คุณหมอทำทำดีที่สุดแล้วแล้ว
จากนั้นนะคะคุณสุปรีดานักข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งนะคะ

แล้วก็เป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือตอนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ด้วยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าหลังจากไฟไหม้สงบลงแล้ว

พาคนบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย
เธอก็ไปเยี่ยมคุณหมอทั้งสองท่านทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เป็นสัตวแพทย์
ไปที่โรงพยาบาลอาการของคุณหมอผู้ชายยังน่าเป็นห่วง

ส่วนคุณหมอผู้หญิงก็บาดเจ็บแต่อาการไม่หนักมากนะคะ

คุณหมอผู้หญิงตอนนี้มีสติแล้วรู้สึกตัวแล้วพูดคุยได้แล้วนะคะ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากเลยก็คือสภาพจิตใจค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นสัตวแพทย์ทั้งคู่เนี่ย
ยังไม่มีใครรู้ว่าลูกสาวทั้งสองคนเสียชีวิต

คุณแม่เนี่ยสัตวแพทย์หญิงพอฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกที่พูดเลย

ลูกสาวทั้งสองคนอยู่ที่ไหน
ทางคนไปเยี่ยมทางเจ้าหน้าที่
ไม่รู้จะตอบยังไงคุณภาคภูมิ
ไม่อยากจะให้เสียกำลังใจก็เลยตอบไปแค่ว่า
ตอนนี้ลูกสาวทั้งสองคนอยู่อีกโรงพยาบาลนึง

อยากจะให้ทั้งสองคนได้พักรักษาตัวให้หายดีก่อน
แล้วหลังจากนั้นถึงจะบอกความจริงทั้งหมดนะคะ
น้องน้องผู้ชายที่เขาถูกไฟไฟลวกด้วยนะคะ
อาการค่อนข้างเยอะนะคะ
แล้วก็ ทางมูลนิธิเขาส่งไปที่โรงพยาบาลหนองจอก
แล้วทีนี้พอไปเยี่ยมเขาก็ใส่ท่อท่อช่วยหายใจ
ซึ่งอาการค่อนข้างจะเป็นเยอะ
ส่วนน้องผู้หญิง เขายังพอมีสตินิดนึง
ก็คือก็เป็นถูกไฟลวกเหมือนกัน
แต่ว่าไม่เยอะเท่ากับน้องผู้ชาย
พยาบาลมีอยู่พยาบาลท่านหนึ่ง
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งบอกให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อน
ค่ะเราก็ไม่ได้บอกอะไรอะค่ะ
อะไรยังไงอะไรอย่างนี้
เราก็ พยายามเลี่ยงไม่ได้พูดอะไรมากอะค่ะ
เพื่อที่ว่าเราจะได้ออกมา ดูแลอะไรอย่างนี้

คือเพื่อนบ้านทุกคนบอกตรงกันนะคะว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้
ไฟมันไหม้แบบลุกลามเร็วมาก
ทุกบ้านเขามีถังดับเพลิงนะคะพอเห็นไฟไหม้ทุกบ้านเขามาช่วยกันนะ
ระดมฉีดนะคะแต่มันช่วยแบบไม่ทัน
เพราะไฟมันไหม้แบบเร็วมากลุกลามไปเร็วมากจริง
ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เพื่อนบ้านก็บอกว่าอยากจะให้เร็วกว่านี้ได้ไหม
เพราะว่าหลังจากคนในหมู่บ้านโทรไปแจ้งกว่าจะไปถึงมันนาน
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะคะถ้าไปเร็วกว่านี้
อาจจะช่วยทันไหมอาจจะลดความสูญเสียลงได้มากกว่านี้ไหม
มีรายงานว่าเพื่อนของน้องทั้งสองคนนะคะ
พอรู้ข่าวว่าทั้งสองคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้
เพื่อนในห้องเรียนของน้องมีนน้องมินนี่เนี่ย
รู้ข่าวปุ๊บร้องไห้กันระงมทั้งห้องเลยนะ

บางส่วนก็ได้มีการโพสต์มีการให้กำลังใจ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องมีนและน้องมินนี่
ในโลกโซเชียลอย่างที่เห็นนะคะ
สิ่งที่ต้องให้กำลังใจที่สุดตอนนี้ก็คือ
คุณหมอทั้งสองท่าน นะ แต่เสียงสะท้อนจากชาวบ้านเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ ใช่ ค่ะ
แต่ถ้ายังจำกันได้เนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
บ้านของน้องพิ้งนักศึกษาปีสองมหการค้า
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ไปช้าเกินไปหรือเปล่า